มีสไมรี่แล้วก็มีม้าหมุน
สวยงามมาก ใช่หนึ่งแลนด์มาร์ค

ก็เปิดแล้วตั้งแต่วันนี้นะคะ มียาวถึงวันที่เจ็ดนะคะ มกราเลยยังไง
ก็มากันเยอะนะคะ
ค่ะก็อย่างที่ พี่ๆทุกคนนะคะได้ได้ตอบไปที่เรียบร้อยแล้วแหละ
คือมิ้นท์อยู่ต่างประเทศก็ได้ดูได้ดูย้อนหลังอะค่ะ

สำหรับมือที่สามเนี่ย เอ้ยไม่ใช่
สำหรับข่าวแม่สื่อเนี่ยหนูว่า
คือหนูอยู่ในวงการมาก็สิบสามปีอะพี่

อะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำ
เห็นว่าเราไม่พอใจ ไม่
ไม่ได้แบบไม่พอใจนะคะก็คือ
ทุกคนก็ได้ออกมาพูดไปหมดแล้ว
มินก็โอเคก่อนหน้านี้ก็คือ
เอาจริงก็ทราบจากปากพี่เขาก็พร้อมกับทุกคนจริง
ริง ๆ ค่ะ แต่ถ้าเกิดถ้าเราทราบว่าเขาสองคนคบกันอย่างเงี้ยความรู้สึกเราอะเรารู้สึกยังไง
ตอนนี้ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของทั้งสองคนนะคะ
มันก็มีอยู่แล้วอะค่ะเป็นเรื่องปกติ
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นคอมเมนต์ต่างนานา
ก็บางคนก็ตัดสินไปแล้วบางคนก็รอที่จะรับฟัง
ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รอที่จะรับฟังจากปากมิ้น
แล้วก็ฝากทุกคนที่ที่เกี่ยวข้องอะค่ะ
ก็ถามว่าลำบากไหมคือเอาตรงมิ้นก็เป็นคนกลางอะมัน
มันลำบากแล้วก็อึดอัดมากอยู่แล้วอะค่ะ
คือเอาตรงเลยนะคะ ก็ทราบพร้อมกับ ข่าวที่เป็นมาเรื่อย
ถามว่ามีการถามไหมก็เคยถามแต่เขาบอกว่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรมิ้นก็ไม่ได้ติดใจอะไร
พอเขาบอกแบบนั้นเราก็เชื่อใช่ไหมว่ามันไม่มีอะไร ก็เรา
ก็ต้องเคารพการตัดสินใจที่เขาตอบมาค่ะ
หลังจากที่เขามาชี้แจงแบบ feedback ดีขึ้นไหมครับ
ว่าทุกคนก็เคลียร์กันมากขึ้นนะคะก็อย่างอย่างที่
เห็นว่าภูผามาขอโทษแทนพี่ชาย
ก็ขอโทษแทนแหละเพราะเขาก็รู้ว่าเราก็แบบอึดอัด
เพราะอึดอัดอึดอัดจริงคนนึงก็เป็นพี่ที่เราแบบ
แอฟก็เป็นพี่ที่เราเคารพรักแล้วก็เรียกว่าแบบเราก็รู้จักกันนะคะ
เพราะว่าปีใหม่ก็เป็นเหมือนหลานมิ้นคนนึงด้วย
เราไม่มีความรู้สึกเฟลมากค่ะเมื่อก่อนมีเพื่อนคนบอกว่าก็ไม่มีอะไร
ก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วอะค่ะเพราะว่ามินว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง
คือเราก็ไม่ก้าวไก่ในเรื่องส่วนตัวของกันและกันค่ะ
เจอได้ค่ะเพราะว่าพี่แมทก็ได้ไลน์มาขอโทษเรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่วันที่สัมภาษณ์ ไม่ได้โกรธเลยค่ะ หลายคนจับประเด็นเรื่องแก๊งจะไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ แก๊งแตกอะไรอย่างเงี้ย มัน
มันคนละเรื่องกันนะคะ มันมันเป็นเรื่องของเขาจริงจริงมัน
เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมิ้นเลย
มิ้นแค่ แค่มาอยู่ในจุดที่แบบโอเค รู้จักกับน้องชายค่ะ
เคยคุยกับพี่แอฟเรื่องนี้แบบมาสักพักนานมากแล้วอะค่ะ

พี่เขาโอเคแล้วอะคือมันผ่านมานานมากแล้วอะ

ไม่เคยเลยค่ะ ไม่ไม่มีใครในกลุ่มที่แบบ
ทราบแล้วก็รับรู้ก่อนก็คือรู้พร้อมกับทุกคนค่ะ
อยู่ต่างประเทศให้โอกาสนิดนึง
นี่ก็เพิ่งกลับมา ค่ะ มีโอกาสได้รวมตัวกัน ไปกินข้าวคุยกัน ก็ถ้ามีโอกาสก็แน่นอนค่ะ ก็เจอได้
จริงเรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เรา
ต้องมาแบบบรรทอนความรู้สึกของกันและกันเลยค่ะ

ไม่นะคะ เพราะว่ามินว่าทุกคนเขามีเหตุผลของตัวเองที่แบบ
คือเขาก็อาจจะไปในเลเวลไหนเราก็ยังไม่รู้
เราก็ตัดสินแทนเขาไม่ได้เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้แบบตกลงปงใจกันขนาดนั้นนะคะ
ตอนนี้ก็สบายใจนะคะที่ได้ออกมาพูด
เพราะว่าแบบก่อนหน้านี้มิ้นก็แบบอยู่ต่างประเทศไม่ได้มีโอกาสที่จะออกมาพูดหรืออะไรได้เลยอะค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ทำมิ้นรู้สึกว่ามิ้นก็ไม่ได้ คนที่คิดอะทุกข์แต่เราไม่ได้ไปรับรู้ทุกข์กับเขา

ค่ะก็โบลาโบล่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ในฝันที่มินชอบมาก
สถานที่มิ้นไปก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาดูแลความปลอดภัยเรียบร้อยค่ะ
ไม่ได้มีแบบไม่ได้มีแบบมาทำร้ายร่างกายคนอะไรอย่างนี้

แต่คือเขาก็เปิดให้ถ่ายรูปกับปลากระเบนได้ปกติคือทุกคนไปก็
ก็มิ้นก็เสียเงินไป ว่ายน้ำกับปลากระเบนนะพี่
มันก็มันก็ถือว่าเป็นทริปของประเทศเขา

ใช่ค่ะ

คือมันเป็นการท่องเที่ยวที่ถูกต้อง

ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ มินไม่กล้าจับอยู่แล้ว
อะค่ะ กลัวอยู่แล้ว เท่าที่เห็นก็

นี้เราก็เอาบิกินี่ไปเยอะเหมือนกันชุดเราก็เซ็กซี่ เอาไปเยอะมากเพราะว่า
ไปกับต่างชาติหลายประเทศ สามสิบ ประเทศ

อันนั้น

เดือดที่สุดใช่เดือดที่สุดของมินแล้วแค่
อย่างอย่างเวลาเซ็กซี่ที่ต้องบอกคุณพ่อไหมหรือบอกคุณถามไหมเหมือนกันที่เขาบอก

สำหรับคุณพ่อนี่ก็ตีเนียนไปเรื่อย
เขาก็มีแบบบ่นกับคุณแม่บ้างแต่คุณแม่เป็นคนถ่ายให้ก็เลยรอดตัวไปค่ะ
ค่ะ